ท่านไปดูเดินไปที่ห้องเก็บเอกสาร
โรงเรียนต้องมีหน้าที่นำเอกสารดูแต่ขอให้ท่านผู้ปกครอง
อยู่รอตรงนี้นิดนึง เราจะนี่ต้องมอบค่ะ
มาต้องมีความพร้อมไม่ได้มาจิ้มไลน์เปิดไลน์ให้ดู
ประชุมมากผมกลัวแบบเสื้อแดงวันเนี้ยเออเอออุ้ยอะไรกันเนี่ย
ผู้ปกครองขนาดขนาดนี้เหรอโอ้โหอย่างนี้มันไม่ใช่มาออมชอม
ไม่ใช่มาแก้ไขแล้วมันจะมาเอาชนะเอาแพ้กันแค่นั้นเองแหละ
เอาชนะเอาแพ้ได้ยินไหม
คุณเกษมสวัสดิ์ในฐานะ เลขาธิการคุรุสภาที่เป็นเจ้าหน้าพนักงานเจ้าหน้าที่นะคะ
ที่เกี่ยวข้องจะดำเนินการแจ้งความร้องทุกข์กล่าวโทษ ผู้บริหารโรงเรียน
นะคะ นะคะรวมทั้งคุณครู และก็เกี่ยวกับในการที่ ไม่ได้นำคนที่มีความ
ถูกต้องมาดูแลบุตรหลานของท่าน และในเรื่องของใบประกอบวิชาชีพครูนะคะ
ครูมีสิทธิ์ที่จะสอนหรือเปล่ายังไงหรือเปล่า
แย่อย่างนี้ครับ
จะเอาให้พังใช่ไหมวันเนี้ยจะเอาพังเปล่า โรงเรียนใช่ไหมอย่างเงี้ยมันไม่

แค่ว่าเราเราเห็นคลิปที่ทางโรงเรียนได้ส่งให้หนึ่งวันวันที่ ยี่สิบสอง แล้ว คือกรณีแรกคือครูประจำชั้นนะคะ คือมันจะมีใบงานที่ที่โต๊ะอะค่ะ แล้วแล้วครูก็เดินไปดูน้องน้องน่าจะทำน่าจะเละหรืออะไรอย่างเงี้ย คือไม่ได้ทำเลยเลย เข้าไปดูแล้วก็เอามือไปมาอย่างเงี้ยค่ะสองทีอะเราเราก็เนี้ยอันนั้นเราเราเราไม่เราไม่คิดอะไร
แต่อันที่สองที่เจอที่เป็นครูพี่เลี้ยง คือ น้องน้องนั่งอยู่ที่เก้าอี้แล้วทำท่าเหมือนยกขา แต่ณขณะนั้นครูพี่เลี้ยงยกเก้าอี้โดยที่ผ่านตัวน้องไป แล้วน้องยกขาหลบ แล้วเขาก็หันกลับมาป้าบเลย อะเราเราก็เลยอยากสงสัยข้ออันเนี้ยว่า คือทำเพราะอะไรน้องผิดตรงไหน น้องน้องยกขาหลบคุณทำไมคุณถึงต้องตีเขา แล้วเขาเข้าใจไหมคุณได้บอกเขา
คุณเอามาตรฐานอะไรมารับตรงนี้ครับ
คุณครูเนี่ยคุณยังใช้แค่วุฒิมสามกับมหกเอง
บางท่านไม่มีใบประกอบวิชาชีพเลย
ครูต่างชาติมีแค่วีซ่าเดินทาง

คุณมาพูดแถไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันไม่เข้าประเด็น
ผมต้องการประเด็นเนื้อๆว่าสิ่งที่เรียกร้องเนี่ยมันคืออะไร
มีอะไรบ้างนะครับ ภายในพรุ่งนี้ร้องทุกข์กล่าวโทษ
เรื่องที่๑นะคะผู้ครองสามารถเข้าถึงกล้องวงจรปิดแบบเรียลไทม์
ในชั้นเรียนและในแง่มุมต่างของโรงเรียน
บริเวณห้องนอนหรือทางเดินห้องน้ำนะคะ
แต่เงื่อนไขคือต้องได้รับความยินยอมจากผู้ปกครองในห้องนั้นนะคะ
อันที่สอง แจ้งมาตรการแนวทางแก้ไขปรับปรุง
โดยมีนักจิตวิทยาจากกระทรวงสาธารณสุข
เข้ามาเยียวยาจิตใจนักเรียนและผู้ปกครอง
จากเหตุการณ์ปัจจุบันที่เกิดขึ้น
ให้ทุกคนได้รับทราบอย่างโปร่งใส
และมีการประเมินระดับจิตวิทยาทุกๆหกเดือนนะคะ
อันที่สาม จัดการตรวจสอบและแก้ไขปรับปรุงคุณภาพอาหารกลางวันให้เหมาะสม
และเป็นไปตามตารางที่ได้แจ้งกับผู้ปกครองในไลน์กลุ่ม
รวมถึงระยะในการทานอาหารปรับเป็น สี่สิบ นาที
ซึ่งเรื่องอาหารเนี่ยนะคะขออนุญาตชี้แจงเพิ่มเติมว่า
เมื่อเช้าเนี่ยดิฉันมาแล้วก็ได้เชิญผู้ที่เกี่ยวข้องให้ลงมือทำเลยนะคะเรื่องนี้
เอ่อ เรื่องที่สี่ ขอให้โรงเรียนปรับปรุงเรื่องความสะอาดในห้องน้ำ
ห้องเรียน และอุปกรณ์การเรียนการสอน และระบบสาธารณูปโภคทั้งโดยด่วนทั้งหมดโดยด่วน
ยืนยันตัวตน ซึ่งอันนี้ถ้าจะขึ้นไปก็ต้องขออนุญาตก่อนนะคะ
เพื่อความปลอดภัยของนักเรียนทุกคน ข้อ ห้า ขอให้ทางโรงเรียนช่วยตรวจสอบมาตรฐานของรถโรงเรียน
เช่น จำนวนนักเรียนต่อรถหนึ่งคัน เพราะปัจจุบันเด็กต้องยืนตลอดทาง
ไม่ได้นั่งเรื่องความปลอดภัยในการขับขี่
เพราะผู้ปกครองหลายท่านเจอรถโรงเรียนขับรถเร็วมาก
จึงเป็นห่วงความปลอดภัยของเด็กๆ และรายงานจำนวนเด็กนักเรียนที่ขาดสาย
ขาดลามาสายทุกวันนะคะเรื่องรถโรงเรียนเนี่ย
เมื่อเช้าดิฉันก็ได้แบ่งเจ้าหน้าที่นะคะ
ไปติดตามเรื่องรถโรงเรียนตามข้อเรียกร้องนี้แล้วนะคะ
ข้อที่หก เรื่องการทานน้ำและให้นักเรียนเข้าห้องน้ำ
ตอนนี้มีเคสนักเรียนเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบและท้องผูก
เนื่องจากทานน้ำน้อย และเห็นจากน้ำในกระติกแต่ละวัน
แทบไม่ลดลงเลย ควรจัดเวลาในการกินดื่มน้ำ
และเข้าห้องน้ำให้เหมาะสมเช่นทุกสองชั่วโมง
อันนี้ก็รับดำเนินการตั้งแต่วันนี้แล้วค่ะ ได้ได้สั่งการไปแล้วนะคะ
ข้อที่เจ็ด จัดให้มีการประชุมผู้ปกครองทุกๆปีการศึกษา
เพื่อแก้ปัญหาร่วมกันทุกชั้นเรียนค่ะ ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ผู้ปกครองในแต่ละห้องนะท่านลงชื่อเลยมีความคิดเห็นร่วมกันพร้อมกัน
โรงเรียนจะดำเนินการไม่เกินสิบวันเมื่อกี้เขาพูดถ้าผู้ปกครองต้องยืนยันว่าทั้งห้องพร้อมใจกันอยากให้ติดตั้งกล้องวงจรปิดในห้องเรียน
ดิฉันได้สอบถาม สิบ วันทำทันค่ะ สิบ วัน เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีทำไม่ยาก